บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์รับบ่ายนี้อย่างแน่นอนนะคะ
หลายคนเห็นภาพกันแล้วแหละในอินสตราแกรม

พ่อแม่ลูกนะคะนี่เป็นภาพนี้เลยนะคะ
หลายคนบอกว่าถือว่าเป็นภาพที่แบบว่าเป็นข่าวดีนะ
คือไม่รู้แหละว่าตอนนี้สถานะของบ้านนี้

พอเห็นภาพนี้แล้วก็ค่อนข้างใจชื้นกันอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่รู้กันเนาะ
คุณทิมพิธากับคุณตายชุติมาออกมาฟาดฟันกันเรื่องสิทธิการเลี้ยงดูลูก

ฝ่ายชายเนี่ยวันนี้โพสต์รูปในอินสตราแกรมค่ะ

ก็มีคุณตายน้องพี่พิมแล้วก็คุณทิมนะคะ

ความเป็นครอบครัวยังอยู่ตลอดไป
พ่อกับแม่จะอยู่เคียงข้างพี่พิมเสมอค่ะ
หลังจากที่คุณทิมลงรูปไปปุ๊บแน่นอน
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความดีใจนะคะ
แล้วก็ลุ้นให้คู่นี้เนี่ยกลับมาคืนดีกันเร็วค่ะ

ล่าสุดเห็นคุณแม่แอฟก็ส่งรูปหัวใจให้ด้วยเหมือนกัน
คือหลายคนส่งกำลังใจให้กับบ้านนี้กันเยอะเลยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐของเราพยายามติดต่อสอบถามคุณทีมไปแล้ว
เจ้าตัวเนี่ยไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะคะแต่ยังไงก็ตาม
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพดีแล้วก็เป็นข่าวดีของวงการบันเทิงก็แล้วกันนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เราเองก็ยังไม่รู้
ว่าสถานะของคุณทิมกับคุณตายตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง
แต่ว่าเห็นภาพแบบนี้แฟนคลับก็ใจชื้นนะคะ
หวังว่าจะมีเรื่องราวดีตามมาหลังจากนี้ค่ะ
เออนะคะดีใจทั้งสองคนทำเพื่อลูกอะไรก็แล้วแต่นะคะ